หนึ่งเรื่องที่จะมาตอบคุณผู้ชมกันเพราะว่าหลายคนเนี่ยถามมาเยอะมากนะคะ
แล้วก็ส่งมาบอกว่าอยากให้ไทยรัฐช่วยหาคำตอบให้หน่อย
เรื่องของการติดกล้องหน้ารถเนี่ยที่บอกว่าลดหย่อนเรื่องของเบี้ยประกันได้
หลายคนบอกเลยว่าไม่เห็นลดได้จริงเลย
บริษัทแจ้งว่าไม่มีนโยบายออกมา
บางคนก็บอกว่าลดก็จริงแต่ว่าราคาสูงขึ้นกว่าปกติ
พอลดลงมาแล้วก็เท่าเดิมเหมือนไม่ได้ลด
และมีราคาไม่ต่ำกว่าสองหมื่นบาทเท่านั้น

เพราะว่าเลขาธิการคอปภตอบด้วยตัวเองเลยว่า
ทุกกล้องหน้ารถลดหย่อนได้ทั้งหมดค่ะ
นายสุธิพลทวีชัยการเลขาธิการคณะกรรมการกำกับ
และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
หรือว่าคอปภยืนยันเลยนะคะว่า
ประชาชนที่ติดตั้งกล้องภายในรถยนต์ทุกประเภท
ที่สามารถบันทึกภาพเคลื่อนไหวได้
อันนี้ไม่รวมถึงอุปกรณ์ประเภทอื่นที่นำมาดัดแปลง
เพื่อให้มีลักษณะใช้งานเหมือนกับกล้องติดรถยนต์นะคะ

จะเป็นรุ่นไหนแบบไหนราคาเท่าไหร่
ถ้าหากว่าสามารถถ่ายภาพเคลื่อนไหวได้
สามารถนำหลักฐานภาพถ่ายการติดตั้งกล้องในรถยนต์
ไปใช้สิทธิ์รับส่วนลดจากเบี้ยประกันภัยสำหรับการทำรถยนต์
ภาคสมัครใจร้อยละห้าถึงสิบของเบี้ยประกันภัยสุทธิได้นะคะ
และถ้าหากว่าบริษัทประกันภัยไหนปฏิเสธ
หรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของคอปภ.
จะถือว่ามีความผิดตามมาตรา เก้าสิบ
ตามพระราชบัญญัติประกันวินาศภัย
มีโทษปรับไม่เกินสามแสนบาทค่ะ
ซึ่งเลขาธิการคอปภบอกเลยว่า
มาตรการนี้มีขึ้นเพื่อจูงใจให้ผู้ขับขี่รถยนต์ระมัดระวังมากขึ้น
แล้วก็คาดว่าสามารถลดอุบัติเหตุทางท้องถนนลงได้
มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ สาม มีนาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ทางด้านของนายอานนท์วังวสุนายกสมาคมประกันวินาศภัยไทยก็บอกเหมือนกันว่า

ก็เริ่มมีประชาชนส่วนหนึ่งแจ้งใช้สิทธิ์กับบริษัทประกันภัยแล้ว
ก็เชื่อเหมือนกันค่ะว่ามาตรการนี้
อกจากจะช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนแล้ว
ยังจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เอาประกันภัยและบริษัทประกันภัย
ในการตรวจสอบการเกิดอุบัติเหตุด้วย
เพราะฉะนั้นย้ำคุณผู้ชมอีกครั้ง
กล้องติดหน้ารถยนต์รุ่นไหนราคาเท่าไหร่ก็ได้

คือถ้าติดไปแล้วแล้วไปยื่นเรื่องย้อนหลังได้ป่ะ

ใช่เพราะว่าเขาประกาศใช้ในสามมีนาคม
ถ้าเกิดติดไปก่อนหน้านั้นไม่รู้ว่ามันจะย้อนหลังมีผลย้อนหลังได้หรือเปล่า

ติดมีหลักฐานเรื่องของการติดตั้งกล้องอาจจะได้นะ
เพราะว่าคือประกาศใช้แต่ไม่ได้บอกว่าต้องติดตั้งแต่สามมีนาหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องมีคำตอบเรื่องนี้อีกนะคะครับ